เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูเหตุฆ่ากันตายในพื้นที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
เมื่อลูกหนี้ฉุนที่โดนทวงหนี้กลางร้านอาหาร สุดท้ายมีการชักปืนออกมายิงเจ้าหนี้ถึง ห้า นัดนะคะ
แต่สุดท้ายคุณผู้ชมรู้ไหมคะช่วงจังหวะชุลมุนแล้วก็สิ้นเสียงปืน
ปรากฏว่าศพคนที่ตายคือตัวลูกหนี้ที่โดนทุบด้วยของแข็งจนตายคาที่ ส่วนเจ้าหนี้โดนยิงเจ็บสาหัส ห้า นัดซ้อน
ปมหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
เกิดเหตุยิงกันภายในร้านอาหารแห่งหนึ่งตำบลทุ่งขวางอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี
คนตายคือนายสิทธิโชคคุณสารพันธ์หรือเฮียสุนวัยห้าสิบหกปี
ข้างศพพบอาวุธปืนแมกกาซีนขนาดจุดสามแปดศูนย์ซุปเปอร์ตกอยู่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน
นอกจากนี้ยังมีคนเจ็บถูกยิงอีกหนึ่งคนคือเฮียเชียงหรือนายไพโรจน์ลักษณะวิเศษกุลอายุห้าสิบเอ็ดปี
ถูกยิงตามลำตัวห้านัดกู้ภัยเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล
บอกสาเหตุมาจากก่อนหน้านี้เฮียสุนเป็นลูกหนี้ยืมเงินเฮียเชียงไปหนึ่งแสนแล้วไม่คืน
วันนั้นทั้งคู่โคจรมาเจอกันที่ร้านจู่ๆเฮียเชียงลุกขึ้นไปทวงเงินเฮียสุน
ไม่ทันสิ้นคำเฮียซุนก็ชักปืนออกมายิงสวนคำถาม
แล้วเกิดการชุดละมุนกันพอหลังสิ้นเสียงปืน
ก็พบว่าเฮียเชียงถูกยิงเลือดอาบ ส่วนเฮียสุนโดนทำร้ายนอนสิ้นลมตรงนั้น เพราะเฮียสุนนะมันติดหนี้เฮียเชียงอยู่แสนนึงแล้วก็แค่เดินไปถามดีๆว่าเฮียเรื่องยอดหนี้ว่าไงมันชัก
สอดคล้องกับคำให้การของเจ้าของร้านที่บอกได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
ก่อนดังรัวอีก ห้าถึงหก นัดพอวิ่งมาดูก็เห็นเฮียเชียงในสภาพโชกเลือด
คล่อมร่างเฮียสุนก่อนจะมีคนแยกทั้งคู่ออกจากกัน
พี่สาวของเฮียเชียงพยานอีกปาก
เปิดใจกับไทยรัฐทีวีบอกน้องชายทำธุรกิจฟาร์มหมูเป็นเพื่อนกับเฮียสุน
ที่มายืมเงินไปหนึ่งแสนบาทตามทวงแล้วไม่จ่าย
กระทั่งวันเกิดเหตุก็คงไปทวงเงินจนกระทั่งเกิดเหตุร้าย
เขาไปถามว่าเมื่อไหร่จะให้อะไรอย่างนี้แสนนึง
แล้วเขาก็ชวนไปหลังร้าน

ที่เขาเล่ามาคือฝั่งโน้นชวนไปหลักล้าน
ใช่ชวนไปหลังร้านว่าไปเคลียร์กันที่หลังร้าน
นำศพเฮียสุนมาตั้งบำเพ็ญกุศล
ผลการชนะสูตรพบเฮียสุนเสียชีวิต
จากการถูกของแข็งกระแทกที่ใบหน้าและท้ายถอย
ไม่ได้เสียชีวิตจากการถูกยิง
คดีนี้ผู้กำกับสพพนัฐนิคม
ยืนยันพร้อมให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
รอให้อาการเฮียเชียงดีขึ้น
จะได้สอบสวนขยายผลต่อไป
ถูกผิดอย่างไรพยานหลักฐานเท่านั้น
จะเป็นตัวตัดสิน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน